ดูมันแผนน่ากลัวมาก ใช่ก็

แต่พอเห็นเลือดมันออกมาก็ตกใจเหมือนกัน แต่

เป็นไข้แบบ แอปกับปีใหม่ก็มาดูแลตลอด อืม อันนี้กี่วันครับ มันห้าวันนะ ใช่ครับ เห็นแอฟบอกว่าสงกรานต์จะโดนเหตุการณ์หนักๆในทุกๆปี
บางทีก็ลืมระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ เห็นนางบอกว่า ใช่ครั

ครับ เห็นน้ำบอกว่าต้องพาไปทำบุญด้วย

เพราะปีชงชงมาสองสามปีติดแล้วเนี่ย

ใช่เดี๋ยวนี้มันมีชงเปอร์เซ็นต์ด้วยผมงงมาก

แต่จริงแล้วมีคนทักไหมคะว่าเราแบบ
ครับก็มีครับมีครับชมครับก็พยายาม
ยายามทำบุญตลอดครับ จริงๆเขาบอกให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับนอกจากอุบัติเหตุ
มันก็คืออุบัติเหตุน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องระวัง

แล้วเราเชื่อไหมคะเชื่อไหม
เรียกว่าทำอะไรให้ช้าลง

ปีใหม่เห็นแผลแล้วตกใจค่ะ
ใหม่เหรอยังไม่เห็นเลย

ปากแตก ใช่ อ่าปากแตก

แล้วทีนี้ผมก็เอาไอติมให้เขากิน

อันนี้ให้กินสามถ้วยรวดเลย

ไปสนามบินแล้วไอ้พื้นสนามบินมันเป็นกระเบื้องไง

ทีนี้จะให้ไปเช็คอิน

ทีนี้พอเขาเห็นผมจะไล่จับเขาแบบเหมือนกับหลบ
หลบแล้วมันก็ลื่นฟาดพื้นเลย เจ็บทั้งพ่อทั้งลูก ก็โอเคแต่เขาเจ็บแป๊บเดียวเจ็บอยู่
แม่ โอ้แม่เขาแบบว่าช็อกเลย แม่เขารีบไปกอดเสื้อเปื้อนเลือดเต็มเลย แต่แม่เขาค่อนข้างเป็นห่วงเห็นตกใจแบบ
ก็เดี๋ยวก็น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายอะไรอย่างนี้ครับ

พอดีน้องสาวเขาไปทำงานที่นู่น

ทุกปีเขาก็จะไปทั้งครอบครัวไปเยี่ยมมีผมเป็นน้องสาว
ทุกวันครับ วันนี้

ก่อนนะ แพนขึ้นไปข้างบนแล้วกลับลงมา จอยแต่มึงเนี้ย ไม่เห็นพี่แอฟเขาบอกว่าอยากจะแบบ
ครับครับเดี๋ยวตามไปครับ

ครับครับครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนมาก ดู